มาที่ต่อเรื่องของมหากราบดราม่า

คือเรื่องราวต้นสายไปเหตุเราทราบกันแล้วล่ะเรื่องของความเข้าใจผิดหรือเปล่า

เรื่องของการไปโพสต์เรื่องข้อกฎหมายต่างนานา
แต่ว่าดราม่ามันยังไม่จบ

คุณบุ๋มเองก็มีการให้สัมภาษณ์สื่อเป็นระยะ
สุดท้ายก็จะมีการฟ้องร้องกันต่างคนต่างฟ้องต่าง
คือเมื่อวานทั้งวันต้องบอกว่าเรื่องนี้เป็นเรื่องที่
ยังคงมีประเด็นให้ติดตามกันอยู่ในโซเชียล
แล้วก็คนก็ยังคงสนใจกันอยู่นะครับ

ก็มีการตอบโต้อย่างดูเดือดเผ็ดร้อนผ่านทางโซเชียล
อย่างที่บอกว่าเธอโพสต์รัวสามสิบกว่าโพสต์

เป็นข้อความที่มันมีการพาดพิงไปถึงคู่กรณีแหละ

ส่วนฟ้องฉันก็ฟ้องมาประสบการณ์คนละกระดูก

เพราะมีบางคลิปที่พาดพิงถึงตัวเธอเต็มอะไรอย่างนี้นะฮะ
ซึ่งก็ขอให้ไปว่ากันในชั้นศาลแล้วกัน
ทั้งเรื่องของสารอาญาสารแพ่ง
และคุณเอ๋ก็ย้ำว่าเดี๋ยวจะนำเงินที่ได้จากการฟ้องร้อง
ไปช่วยเหลือนักเรียนยากจนและแต่งตัวที่เรียบร้อยอะไรแบบนี้

เบื้องหน้าลุยปรินาเบื้องหลังให้คนติดต่อมาขอดีกัน
เพราะกลัวจะถูกดำเนินคดีหมินประมาทด้วยการโฆษณาพรบคอม

เธอจะเอกลักษณ์เธอจะใช้พื้นหลังเป็นสีฟ้า

อักษรสีดำแบบนี้ที่โพสต์กันทุกโพสต์เลยนะฮะ

ดูถูกว่าอยากได้ซีน ทั้งที่วันนี้ปรินาดังกว่าเบลล่า
นี่ โพสต์นี้ดังกว่านางเอกเขาว่าอย่างนั้นนะฮะ

คุณบุ๋มก็ยืนยันว่าไม่เคยให้ใครนัดหรือว่านัดไปเคลียร์ใจหลังไมค์กับคุณเอ๋เลย
แล้วก็ไม่ได้สนใจเรื่องว่าใครจะสวยกับใคร
จะดังกว่าดาราหรือนางเอกอะไรก็ไม่สนใจ
ขอพักเรื่องการเมืองเพราะไม่อยากเป็นเหยื่อ
ถูกไปใช้เป็นเครื่องมือกบเกลื่อนเรื่องไม่ดีของใคร

แล้วก็ไปช่วยเหลือชาวบ้านกันต่อนะครับนะ
คุณบุ๋มก็มามาที่ไทยรัฐทีวีเมื่อวาน
นะก็มาให้สัมภาษณ์กับผู้สื่อข่าวของเรา

ลีน่าจังฐานะเขาบอกว่าเป็นทนายความ
ออกมาประกาศยืนเคียงข้างเอ๋ปารินา

รู้เรื่องกฎหมายให้คะแนนเต็มสิบเลย

โดยสรุปคือคุณลีน่าจังขอยืนข้างเอ๋แล้วกัน
อยู่ฝั่งเอ๋บอกเอ๋เก่งกว่าบุ๋มอะไรแบบนี้
นะฮะเอาก็เป็นดราม่าแหละนะ
ถึงแต่คุณบุ๋มเขาย้ำว่าเขาจะดำเนินการ
เรื่องของการฟ้องร้องต่อไป
นะเพื่อให้เป็นตัวอย่าง
ของการที่มีการหมินประมาทกันในโซเชียลต่าง
คุณบุ๋มเองเดี๋ยวพาคุณผู้ชมไปฟังจากปากเลยละกัน
เดี๋ยวจะมาเปิดใจว่าถึงกระแสที่ถาถมเข้ามาตอนนี้
บอกว่าไม่สนหรอกยังไงก็จะเดินหน้า
ช่วยเหลือชาวบ้านต่อไปแล้วก็จะให้กำลังใจ